มาต่อกันที่คนมันจะดังอะไรมาหยุดก็ฉุดไม่ได้นะคะ
จะบอกเลยว่าเพลงเนี่ยปล่อยมาตั้งสองปีแล้ว
แล้วมันเพิ่งมาดังเนี่ยคุณจู่ดังไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยยอดวิวตอนนี้ปลาไปจะร้อยล้านวิวอยู่แล้ว
วันก่อนก็มาโชว์ลูกคอสดแบบอคุสติก
แล้วก็มาฝากเนื้อฝากตัวให้แฟนบันเทิงไทยรัฐติดตามกันด้วย
เขาก็ขอส่งเพลงเศร้าชื่อว่าต่อให้
เป็นตัวแทนของคนที่ตกอยู่ในสถานะที่ปรึกษาค่ะ
คือต่อให้ดีแค่ไหนอยู่ใกล้แค่ไหนสุดท้ายก็ไม่ใช่ตัวจริงอยู่ดีค่ะ
โดนใจคนช้ำรักแน่นอนนั่นเองนะคะ
ดิฉันเนี่ยฟังมาประมาณ สิบแปด ล้านรอบเอาเพลงนี้

สื่อตัวแทนของคนที่กำลังตกเป็นตัวเลือกของใครสักคนหนึ่ง
ต้องการคำตอบให้มันชัดเจนสักทีว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่านะคะ
เพราะทุกวงเลยทั้งสามวงที่เอามาเนี่ย
ใช่ก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาฝากเนื้อฝากตัวกัน